คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่การสรุปประเด็นต่างประเทศในรอบสัปดาห์นะคะ
เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังคงจับตามองไปที่การก่อการร้ายในยุโรป
รวมถึงการตามหาตัวผู้ที่ก่อเหตุด้วยนะคะ
หลังจากที่มีชื่อผู้นำบางประเทศเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
บางรายยอมลาออกจากตำแหน่งด้วยนะคะ ติดตามประเด็นนี้กันค่ะ
หนังสือพิมพ์ซุดดอยส์ของเยอรมนีเผยเอกสารลับกว่า สิบเอ็ด ล้านฉบับ
ที่ช่วยเหลือลูกค้าที่เป็นเศรษฐีนับแสนคน
ผู้นำและอดีตผู้นำประเทศอีกจำนวนมาก
ฟอกเงินและปกปิดทรัพย์สินในรูปแบบต่างๆ
หลังร่วมกับองค์กรสื่อใน เจ็ดสิบแปด ประเทศทั่วโลก
รวมไปถึงเครือข่ายผู้สื่อข่าวสืบสวนนานาชาติ

เรื่องนี้ส่งผลให้ผู้นำหลายชาติที่เกี่ยวข้อง
ต้องเผชิญกระแสกดดันจากประชาชน
โดยผู้นำไอซ์แลนด์เจอพิษเรื่องนี้จนยอมลาออกแล้ว

ออกแถลงการปฏิเสธข้อกล่าวหา
ระบุว่าบริษัทไม่ได้ดำเนินการผิดกฎหมาย
และข้อมูลดังกล่าวรั่วไหลจากการแฮ็กข้อมูลของบุคคลภายนอก
ส่วนในยุโรปสนามบินนานาชาติรวมทั้งสถานีรถไฟใต้ดินในเบลเยียม
ต่างยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยรับมือภัยก่อการร้าย
หลังเกิดเหตุโจมตีสนามบินและสถานีรถไฟใต้ดินเมื่อเดือนก่อน
โดยเพิ่มการตรวจเช็ครถยนต์ที่จะเข้าไปในพื้นที่สนามบิน
และตรวจค้นผู้โดยสารที่จะเข้าไปในอาคารผู้โดยสาร
ส่วนสถานีรถไฟที่รองรับรถไฟยูโรสตาร์ที่เดินทางจากกรุงลอนดอนและกรุงปารีส
ต้องตั้งจุดตรวจกระเป๋าสัมภาระก่อนเข้าตัวอาคาร
ส่วนฝรั่งเศสมีการระดมกำลังตำรวจนอกเครื่องแบบกว่า สามพัน นาย
กระจายกำลังปฏิบัติหน้าที่บนรถไฟ
คนร้ายจากกล้องวงจรปิดเพื่อเร่งหาเบาะแสผู้ร่วมก่อเหตุโจมตีครั้งล่าสุดอีกหนึ่งคน สหรัฐยังคงเผชิญไฟป่ารุนแรงในหลายรัฐทั้งอาริโซนาและแคลิฟอร์เนียโดยไฟลุกลามอย่างรวดเร็วสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง
ทำให้ต้องอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ โดยมีอุปสรรคจากความแห้งแล้งและสภาพอากาศร้อนจัด
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าไฟป่าครั้งนี้อาจจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
แต่จะมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง เนื่องจากบริเวณที่คาดว่าเป็นต้นเพลิง ไม่พบว่ามีรายงานการเกิดฟ้าผ่า
รวมทั้งสภาพอากาศในพื้นที่แจ่มใส
รัฐบาลพม่าปล่อยตัวนักศึกษาและนักเคลื่อนไหวทางการเมืองจำนวน หกสิบเก้า คนจากเรือนจำในเมืองธาราวดีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
หลังจากถูกควบคุมตัวเป็นเวลานานกว่าหนึ่งปี จากเหตุชุมนุมประท้วงการศึกษา ซึ่งตำรวจเข้าปราบปรามความรุนแรงเมื่อเดือนมีนาคมปีก่อน
การปล่อยตัวครั้งนี้เป็นไปตามสัญญาของนางองซานซูจีที่ระบุว่า ภารกิจสำคัญอันดับแรกของรัฐบาลชุดใหม่ คือการปล่อยนักโทษการเมือง

จากนี้ยังมีรายงานว่าประธานาธิบดีถิ่นจอ

ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเมือง

เงียนซวนฟุกรองนายกรัฐมนตรีของเวียดนาม
วัย หกสิบเอ็ด ปีได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่
แทนนายเหงียนเติ้ลสูงและได้เข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่ง
หลังจากพรรคมีการเสนอชื่อเขาเพียงคนเดียวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
โดยรัฐสภาลงมติรับรองด้วยคะแนนเสียง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงจาก สี่ร้อยแปดสิบ เสียง
และจะมีวาระในการดำรงตำแหน่ง ห้า ปี
ฟุกกล่าวหลังรับตำแหน่งว่าเขาจะพักดีต่อชาติประชาชน
โดยจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดตามความรับผิดชอบและภารกิจที่ได้รับมอบหมาย
โดยตั้งเป้าจะพัฒนาเศรษฐกิจเวียดนาม พัฒนาบรรยากาศด้านการลงทุน
และผลัก ดัน ให้ มีการ เติบโต อ ย่างต่อ เนื่อง Chúc đồng bào và cử tri cả nước.